เอามาต่อกันที่เรื่องของรถไฟฟ้ากันเลยนะคะ

คุณนึกสภาพนะพะหนโยธินนะคะ

รถติดรถเต็มแน่นไปหมดนะคะ
เพราะทุกคนกำลังจะเดินทางเข้าเมืองไปทำงานเนี่ยนะคะ
แล้วไปปรากฏเจ็ดโมงตรงมาเลยค่ะ
ลักษณะคล้ายกับก้อนปูนตกลงกลางถนน
แถวสถานีรถไฟฟ้าอารี
หลายคนเห็นหลายคนถ่ายภาพหลายคนเอามาโพสต์

เอาภาพนี้มาแชร์เป็นลักษณะเป็นแผ่นปูนก้อน

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะในซอยอารี
ใกล้กับซอยอารีประมาณเจ็ดโมงเช้าค่ะ
หลังจากนั้นนะเขาก็สังเกตบริเวณรอบ

เศษปูนอื่นเป็นเล็ก
แต่มันกระจายเกลื่อนอยู่บนถนนเลย
และตอนนั้นก็ยังคงมีรถสัญจรไปมาแตก
เพราะดีไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะคะ
คนขับรถเมย์ใกล้กันนะ

แล้วก็มาช่วยลากไอ้เจ้าก้อนนี้ก้อนปริศนามาไว้ที่ริมทาง
เพื่อให้รถคันอื่นสามารถสัญจรได้ตามปกตินะคะ
ผู้โพสต์ระบุแบบนี้ค่ะ
แผ่นปูนขนาดใหญ่พอสมควร
ร่วงลงมาจากสถานีรถไฟฟ้า

ลักษณะคล้ายกับผนังขอบของสถานีรถไฟฟ้า

เจอว่ามันมีบางส่วนของขอบสถานีรถไฟฟ้า

ให้เข้ามารีบดำเนินการแก้ไขด่วน

ถึงรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร

บอกว่าได้รับเรื่องราวนี้แล้ว
รับทราบแล้วเรียบร้อยนะคะ
เบื้องต้นบอกว่าเป็นแผ่นเหล็ก
แผ่นเหล็กที่เป็นตัวยึดเนี่ยนะคะ
เป็นช่องผนังของชั้นจำหน่ายตั๋ว

คุณสกลทีซึ่งเป็นรองผู้ว่ากอทมบอกว่า
น่าจะเป็นการที่แผ่นเหล็กที่มันยึดจุดนี้
เป็นสนิมเพราะมันเก่าแล้วเป็นสิบสิบปีแล้ว
หลังจากนี้กรทมประสานตำรวจและเจ้าหน้าที่
เก็บเศษวัสดุที่ร่วงลงมาจากพื้นถนน
หมดเรียบร้อยแล้วยืนยันว่าตอนนี้
สัญจรได้ตามปกตินะคะเส้นทางนี้
ดำเนินการตรวจสอบความเรียบร้อยทุกสถานี
เป็นการด่วนเพื่อความปลอดภัยของประชาชนด้วยค่ะ
ขณะที่ฝ่ายสื่อสารองค์กรบริษัทระบบขนส่งมวลชนกรุงเทพ
เป็นการชี้แจงถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นระบุแบบนี้ค่ะ
ส่งเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่เข้าไปตรวจสอบพื้นที่เกิดเหตุแล้วพบว่า
วัสดุที่ร่วงหล่นลงมาเป็นแผ่นบัวขอบอาคาร
ติดตั้งบริเวณด้านข้างของสถานี
มีลักษณะผูกร่อนเพราะน้ำมันรั่วน้ำมันซึม
แก้ไขทำความสะอาดพื้นที่ในทันที
และตรวจสอบแผ่นบัวขอบอาคารในบริเวณดังกล่าวใหม่ทั้งหมดแล้ว
และแก้ไขปัญหารั่วซึมของน้ำต่อไปนะคะ
คำถามคือนอกจากอารีแล้วสถานีอื่นล่ะ
เพราะก็สร้างมาใกล้เคียงกันสิบกว่าปีแล้วเนี่ย
ผุกร่อนมันจะตกลงมาอีกไหมนะคะ
เพื่อให้มั่นใจว่าทุกจุดมีความสมบูรณ์ใช้งานได้อย่างปลอดภัยนะคะ
อกจากนี้ที่เจ้าหน้าที่เขาไปจัดการให้แล้ว
เขาบอกประชาชนด้วยถ้าใครเห็นจุดไหนมันน่าสงสัยว่ามันจะผุจะกร่อน
จะตกลงมาสร้างความเสียหายโทรแจ้งได้นะคะ

ใช่ค่ะ เราพร้อมตรวจสอบให้นะ บอกให้
ความทุกข์ร้อนของประชาชนก็คือความทุกข์ร้อนของเรา
เรายินดีช่วยนะคะในฐานะสื่อมวลชน